คุยกันเรื่องของนอนหลับแล้วก็เสียชีวิตไป
หรือที่เราเรียกกันว่าไหลตาย ค่ะ
เมื่อหลายปีก่อนเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย
กับหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งจนเป็นที่ฮือฮา ค่ะ
แต่ว่าการไหลตายครั้งนี้นะครับ
เกิดจากที่จังหวัดอุดรธานีเป็นชายอายุสามสิบแปดปี
เขานอนเสียชีวิตอยู่ในบ้านญาติก็เชื่ออย่างที่นำเรียน
ว่าน่าจะไหลตายนั่นแหละแต่ ก่อนที่เขาจะตายเนี่ย
เขาเล่าให้กับเพื่อนบ้านฟังฟังว่าเป็นความเชื่อนะฮะ
ฝันถึงแม่ที่เสียมาทำต้มไก่ให้กิน
นะฮะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นภายในบ้านไม่มีเลขที่ชุมชนบ้านเดือสองครับ
พบศพนายธีระชัยสิทธิ์อายุสามสิบแปดปีเขานอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอน
ในสภาพนุ่งกางเกงชั้นในตัวเดียวครับ
ตามร่างกายไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง
นายจุมพลชัยสิทธิ์คนนี้เป็นพี่ชายอายุสี่สิบสองปีเล่าบอกว่า
นายธีระเนี่ยนะเป็นคนขยันทำงานแต่นิดนึงคือชอบดื่มเหล้านะครับ
เช้าวันเกิดเหตุรู้สึกผิดสังเกตเอ๊ะทำไมไม่ออกมาจากห้องนอน
จึงตะโกนเรียกอยู่นานก็ไม่ขานนะครับ
พอเข้าไปดูก็ไปเจอว่าน้องเสียชีวิตซะแล้ว
ขณะที่นางปิยภาม่วงวันดีอายุห้าสิบแปดปีคนที่เป็นเพื่อนบ้าน
เล่าบอกว่าเธอเนี่ยนะรักธีระเหมือนลูกเลยเพราะว่าสงสารแม่ธีระ
เสียชีวิตไปเมื่อสามปีก่อนส่วนพ่อก็เสียชีวิตไป
ก่อนหน้าแม่อีกคือเจ็ดปีก่อนนู้นนะฮะหลังจากนั้นผู้ตายก็
อย่างที่เขาบอกว่าเป็นคนขยันใช่ไหมมาช่วยพี่ปิยภาเนี่ยนะ
ล้างจานมาช่วยทำงานมาล้างผักเข็นรถไปขายส้มตำ
ออกไปขายกันทุกวันทุกวันทุกวันซึ่งเธอก็ให้ค่าจ้าง
แล้วก็ให้ข้าวกินทุกวัน ประมาณสองสัปดาห์ได้ครับ
นายธีระเนี่ยมาเล่าให้เธอฟังบอกว่า
แล้วมันเหมือนเป็นลางบอกเหตุด้วยครับคุณผู้ชม
บอกฝันถึงแม่ที่เสียไปมาทำต้มไก่ให้กิน
เธอเชื่อนะครับเธอเชื่อว่าแม่คงจะเป็นห่วง
แล้วมาเอาในธีระเนี่ยซึ่งเป็นลูกชายคนสุดท้องเนี่ยไปอยู่ด้วยครับ

ตำรวจจึงมอบศพให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาครับ